มาดูจีน่ากันบ้างจีน่าโอ้โหเยี่ยมจริงนะฮะ
นอนโรงพยาบาลคืนเดียวร่างกายแข็งแรงแล้วนะ
แต่ว่าคุณหมอเป็นห่วงเรื่องของสภาพจิตใจ
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีอาการภาวะคนครับ
ขนาดพ่อกับแม่เนี่ยยังมีจังหวะที่แบบไม่อยากไม่อยากให้อุ้มอะนะฮะ
เอาน้องจีน่านะครับเด็กหญิงพรสิริวงศิลารุ่งนะครับ
อายุหนึ่งปีสิบเอ็ดเดือนนะครับก็รักษาตัวอยู่ในอาคารผู้ป่วย
หอป่วยพิเศษชั้นห้าห้องรักษาผู้ป่วยเด็ก

หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ไปเจอตัวจากกระท่อมร้างแล้วก็มาที่นี่เลยนะฮะ
คุณหมอวรเชษเตชะรักนะครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนครพิงบอกว่าอาคารของน้องจีน่าแข็งแรงขึ้นนะ
เพลียลดลงแล้วล่ะรับประทานอาหารแล้วก็น้ำได้ตามปกติ

แล้วก็ยังมีเรื่องที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องของสภาพจิตใจครับ
เพราะว่าร่างกายแข็งแรงได้ด้วยแพทย์
แต่ต้องจัดชุด ชุดเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพนักจิตวิทยา
แล้วก็แพทย์เฉพาะทางเข้ามาดูแลอีกครั้งนะครับ
เมื่อคืนนี้ฮะพ่อกับแม่ก็มาเฝ้าจีน่าอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
ส่วนผลการตรวจโควิด สิบเก้า ซึ่งญาตินะครับแล้วก็ผู้ป่วย
ต้องตรวจเข้าพักก่อนที่จะแอดมิตรนะฮะที่โรงพยาบาลเนี่ย
ผลตรวจออกมาแล้วว่าทุกคนไม่พบเชื้อครับ
พ่อของน้องจีน่านะครับเปิดเผยว่าอาการขาดน้ำเนี่ยของน้อง
ขึ้นนะแข็งแรงสดชื่นทั้งวันเลยแหละนะครับ
หมอว่าน้องแข็งแรงดีนะฮะแต่ยังขอดูอาการต่อไป
ส่วนตามร่างกายนะครับที่มีบาดแผลถูก
เต็มตัวเนี่ยนะครับก็รักษากันต่อไปนะครับไม่ใช่เรื่องน่าหนักใจ
แต่อาการหวาดภาวะเนี่ยเมื่อวานนี้ก็มีการภาวะบ้าง

แม้แต่พ่อเองก็ไม่ยอมให้อุ้มไม่ยอมให้กอดนะครับ
แต่ว่าเช้าวันนี้ก็อาการแบบนั้นก็ลดลงแล้วฮะ
ตอนนี้คือทานข้าวได้เนอะ

แล้วก็พ่อก็ได้อุ้มแม่ก็ได้อุ้มนะครับ

เขามีเมื่อวานอาการหวาดภาวะแบบ

ใช่ครับมีแต่สายตาขวาไปขวามาไม่พูดไม่พูดเลยครับ

วันนี้พูดคุยกับพ่อแม่แล้วแล้วก็ได้กอดได้อุ้มแล้ว
นี่แหละค่ะประเด็นของน้องจีน่าเนี่ยก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะ
ว่าจะไปออกที่เรื่องของการลักพาตัวการค้ามนุษย์หรือไม่นะคะ
ซึ่งหลายคนที่ตั้งประเด็นข้อสงสัยในประเด็นต่างเหล่านี้ค่ะ
วันนี้นายเอกลักษณ์หล่มชมแขนะคะ
หัวหน้าศูนย์ข้อมูลคนหายเพื่อต่อต้านการค้ามนุษย
วันนี้ก็ลงไปในพื้นที่ด้วยนะคะคุณผู้ชม
เพื่อที่จะประสานกับภูมิกับสพแม่แตง
ในคดีการลักพาตัวน้องจีน่าเนี่ยค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันก็คือ
ทุกคนก็ตั้งข้อสังเกตนะตั้งข้อสงสัยว่าเด็กหายไปได้ยังไง
การพบตัวน้องก็มีข้อสงสัยอีกหลายอย่างเลยนะคะ
ที่จะต้องตอบคำถามเรื่องนี้นะคะ
จุดที่พบเด็กเป็นไปได้ยากที่เด็กจะใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเอง
ตามลำพังสองวันสิบแปดชั่วโมงเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องขยายผลต่อ
แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ส่วนเรื่องที่หน่วยกู้ภัยไปพบเด็กตรงเพลิงพัก
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยไปตรวจสอบแล้วแต่ไม่พบ
ก็เป็นการยากที่เด็กวัยนี้จะเดินมาตรงจุดนี้ด้วยตัวเอง
รวมถึงสภาพพื้นที่โดยรอบจุดนั้นก็เป็นพื้นที่สูงชันทั้งหมดด้วยนะคะ
นี่ค่ะก็เป็นประเด็นที่จะต้องมาไขปริศนากันตรงนี้นะคะ

ขณะที่ผู้การแต้มค่ะพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยชี้ชัดเลยค่ะ
ฟันทงเลยบอกว่าคดีนี้เป็นการทำเป็นขบวนการ
และก็เป็นบุคคลใกล้ตัวด้วยนะคะ

คุยกับทีมงานของไทยรัฐบอกเป็นคดีที่ไม่ได้ยากเลยนะคะ
แต่ว่าต้องให้เวลากับเจ้าหน้าที่ค่ะรวบรวมหลักฐาน
เพราะว่ากรณีนี้เด็กรอด
รวมไปถึงในที่เกิดเหตุได้นะคะว่ามีของใครอยู่บ้าง
และแน่นอนว่าคดีนี้เป็นขบวนการนะคะ
ไม่มีทางที่นายอาผะจะทำคนเดียว
ท่านตั้งข้อสังเกตห้าข้อนะคะ
ก็คือหนึ่งการล่วงละเมิดทางเพศ
อันนี้ผลออกมาแล้วไม่พบการละเมิดก็ตัดประเด็นนี้ทิ้งนะคะครับ
ก็คือการลักพาตัวเด็กไปขาย
อันนี้เป็นไปได้ต้องรอผู้ต้องสงสัยพูด
และก็เค้นเอาข้อมูลเรื่องนี้ออกมาให้มากที่สุดนะคะ สาม

ประเด็นนี้อาจจะต้องตัดทิ้งเพราะครอบครัวเด็กก็ไม่ได้ร่ำรวยมากนะคะ

อันนี้อาจจะมีความขัดแย้งระหว่างบุคคล
ลักพาตัวเด็กไปเป็นการสั่งสอนพ่อแม่อะไรทำนองนี้อาจจะเป็นไปได้หรือไม่
และห้าการทำพิธีกรรมทางความเชื่อ
ถ้าเกิดว่าทำพิธีกรรมจริงตามคำอ้างเด็กน่าจะเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็อาจจะต้องตกไป
นี่ค่ะมันก็มีความน่าสนใจของสาเหตุการเกิดเรื่องนี้อยู่
เพราะฉะนั้นประเด็นการจูงใจที่ทางพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยระบุมา
ก็จะเหลือสองข้อก็คือเรื่องของการลักพาตัวเด็กไปขาย
แล้วก็ลักพาตัวเพื่อการกลั่นแกล้งค่ะ

อาภะไม่ทำคนเดียวแน่นอนมันต้องมีคน ร่วมดูต้นทาง
เอาไปเด็กไปเลี้ยงไว้ก่อน อะไรต่างๆ
ให้ให้น้ำให้ท่าให้เด็กกินก่อน
พอไปปุ๊บเนี่ยตำรวจเขาเจอก็รับสารภาพเลย
แต่ช่วงรับสารภาพอีกหลายวันใครเป็นคนดูเด็กคนนี้ล่ะ

และหลังกดดันเสร็จปุ๊บไอ้คนที่ร่วมกระบวนการมันอาจจะ
กูไม่ไหวแล้วมาปล่อยดีกว่า
จริงๆเรื่องนี้มันง่ายกับน้องชมพู่มาก
น้องน้องชมพู่เนี่ยคนไม่เห็นไม่รู้ตัว
นี่มันยังมีพยานบุคคลก็คืออาผะที่รับทราบ
พยานบุคคลที่ไปเจอนะ ดี เอ็น เอ ก็สามารถจะจับได้
แล้วเดี๋ยวสอบเค้นไปเค้นมาเดี๋ยวก็รู้ว่าคนที่ร่วมนั้นเนี่ย

นั่นคือความเคลื่อนไหวคดีของน้องจีน่า